รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับเป็นหนึ่งชั่วโมงของความอัศจรรย์นะครับ
ชั่วโมงความเชื่อกับรายการมูไนท์

เป็นนักร้องลูกทุ่งที่แบบ

เขาบอกว่านางร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
ชักดิ้นชักงอมือเกร็งตาเหลือกปากเบี้ยว

เรื่องทั้งหมดบางทีไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร

ว่าครั้งหนึ่งเธอไม่เคยเชื่อเรื่องราวของของเนี่ยมีจริง

เอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเราจะไปพูดคุยนะครับ

น้อง โดนแน่ แม่ ใช่ แม่

ขอต้อนรับสู่มูไนท์อย่างเป็นทางการ ค่ะ

ศิลปินอีกคนหนึ่งที่ใครหลายคนติดตามกันเนาะ

ของการที่น้องเคยถูกของมา
ต้องบอกก่อนถ้าสองท่านนี้

ล่าสุดก็มีไปสร้างองค์พระ

แล้วก็ สร้างศาลา สร้างศาลา

บางทีเขาบอกว่าถ้าสมมุติเราเข้าวัดไปอาบน้ำมนต์
เข้าวัดไปเจอพระประธานเข้าวัดไปถวายสังฆทาน

คือแบบว่าคือของพวกนี้แบบ
มันจะมา บางทีมันจะมาแบบกับ

บางทีแค่จับมือหน้าเวทีอย่างนี้

ของได้แล้วเหมือนกัน คือของแบบเนี้ยคือแม่
แม่จะศึกษาแม่จะรู้มาตั้งแต่สมัย

ไม่เคยโดนเพราะว่าแม่จะเป็นคน
เชื่อเรื่องนี้แล้วแม่ก็จะระวัง

ไม่เคยระวัง ใช่จะเป็นคนที่แบบเฮ้ยแบบ

เขาโดนมาแล้วแล้วเขามีการที่แบบ
แก้ของกันไปเห็นตามวัดอย่างนี้ค่ะ

แม่เชื่อแม่ศึกษามาว่ายังไง
คือพ่อจะเตือนตลอดว่าเวลาขึ้น เวทีอะ คุณ ตา

แล้วก็จาบผาสุวิหาโลจาบผี

สามสามครั้งแล้วก็ขึ้นเวที อ่าเพื่อที่จะ เขามาจับมือ เพื่ออะไร เป็นเคล็ด
ถ้าเขาเขาจะใส่ของเราก็คือไม่ได้ ไม่เข้าเราแล้วก็หมอลำฝ่ายชายอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเขาจะมีของแบบมาใส่เราอย่างเงี้ยบางทีเขาอาจจะอิจฉาหรือว่าอาจจะแบบกลัวเราเก่งกว่าเขามี
วงการหมอลำมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เหรอ วงการหมอลำมีแบบว่า อิจฉากันเหรอ มีมีทุกอย่าง ค่ะมีทุกเขาก็จะทำเราไม่ได้
คือต้องมีคาถาป้องกันตัวแต่ว่าธัญญาไม่เคยเชื่อ โอเคงั้นขออนุญาตถาม
เรื่องราวของน้องธัญญาเกิดขึ้นเมื่อไหร่อะไรยังไงเชิญครับ เรื่องมันเป็นมาช่วงต้นเดือนสิงหา
แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นอะไรแต่ว่าเขาจะหงุดหงิด อารมณ์ฉุนเฉียว
แล้วก็แบบ คือบางทีแม่น้อยใจอะ บางทีน้อยใจถึงกับนอนร้องไห้
แต่เราที่เรานอนร้องไห้คือแบบอยู่ก็แบบนึกอยากจะเหวี่ยงเราก็เหวี่ยงอย่างนี้ค่ะ
คือบางทีคุยกันดีอย่างเงี้ย เหวี่ยงเราอย่างเงี้ยแบบเสียงแข็ง ตวาดใช่ค่ะ ตวาดใส่
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นแล้วเราก็เลยคิดว่าทำไมลูกเราเปลี่ยนไปจังเลย
แล้วก็ขี้หลงขี้ลืม แปรงสีฟันตัวเองยังจำไม่ได้เลยว่าแปรงตัวเองอันไหน ยังไง

คือเขาจะแบบบ่นปวดปวดหลังปวดหลังปวดขา
แม่ก็พาไปนวดตอนนั้นเดินแบบเดินกระเพ

ขึ้นเวทีอย่างนี้ก็แบบโอ๊ยไหวไหมเนาะคืนนี้อะไรเงี้ย อืม
จะปวดฝั่งเดียวฝั่งขวาแล้วก็บ่าไหล่ก็จะปวดปวดมาก
เหมือนเหมือนปวดผิดผิดปกติอะค่ะแต่ว่าคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรเรา
คือแม่ก็คิดว่าเขาใส่ส้นสูงมานาน ก็เลย ทำให้ ค่ะ ทำงาน เหนื่อย
แล้วก็เต้นอย่างนี้ทำให้ปวดขา
ช่วงช่วงก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คือแฟนคลับอย่างเงี้ยก็จะฝัน
ฝันถึงถึงน้องเกี่ยวกับเรื่องแบบฝันว่าน้องโดนรถชนฝันว่าน้องตาย
แล้วก็น้องก็จะฝันว่า มีคนเอาเข็มมาจิ้มจิ้มหน้า
แล้วตื่นเช้ามาน้องก็แม่ทำไมหนูฝันน่ากลัวจังเลย
เหมือนแบบเราไปหาหมอค่ะแล้วมีแบบเหมือนกับไม่ใช่หมอ
แต่เอาเข็มแต่เป็นเข็มยาวมากเป็นเข็มเส้นเล็กยาว
แล้วก็แบบเหมือนมาแบบจิ้มอย่างนี้ไปเรื่อยอะ
แล้วฝันอย่างนั้นติดต่อกันกี่วันลูก
ฝันวันเดียวค่ะแล้วก็พอมีวันต่อมาก็มีแบบมีเป็นแฟนคลับค่ะ

คนไหน คนไหนคนไหน ใช่คน

นานแล้วค่ะตั้งแต่เป็นนักร้องแรกๆเลยค่ะ
ก็คือเป็นเพื่อนกันด้วย

หนูฝันว่าแบบธัญญาโดนรถชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็จะตายอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบมันแปลกแล้วแหละ
หนูก็เลยโทรหาหลวงตาที่หนูนับถืออะค่ะ
หนูก็เล่าให้ฟังว่าหนูฝันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้ว
หลวงตาก็บอกว่าเนี่ยโดนน้ำมันแล้วโดนเขาทำของใส่อย่างเงี้ยค่ะ อุ้ย โดนน้ำมันแล้ว ใช่ค่ะโดนป้ายน้ำมันค่ะ พอได้ยินอย่างนั้นโทรไปบอกน้องบอกแม่ไหม ไม่
ใช่มาเล่นด้วยกันก็มาเล่าให้กันฟัง อ่า ก็แต่แม่กับน้องก็
ไม่ได้ ไม่ได้สนใจอะไรก็เฉยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เชื่อ จนกระทั่งเราไปมั่นใจได้
ไงว่าลูกเราเนี่ยไปโดนของเขาจริง ก็คือต้นเดือนกันยา

เรากลับบ้านกันอยู่แบบคืออยากไปวัด
ก็เลยเออชวนกันไป
แล้วทีนี้ก็ไปช่วงบ่าย

ไปถึงนางก็แบบ
เป็นเหนื่อยเป็นเพลียเป็นง่วงแบบ

เอาแต่เราอะไม่ได้คิดอะไรเราคิดว่าลูกอะ

ก็ก็ไม่ได้อะไรเขาเขาก็อยู่อยู่เขาก็

นอนที่สาราเล็กอะค่ะ

หน้าซีด หน้าซีดหน้าแบบหมองค้ำอะ
ตอนที่น้องนอนอยู่แม่ก็เลยไปขัดพระ
อาจารย์บอกว่าให้ไปขัดเพื่อเป็นสิริมงคล

ทีนี้ขัดแล้วก็เลยเราก็เลยนึกอยากจะให้ลูกขัด
ก็เลยมามา เรียก มาเรียกค่ะ มาปลุกมาเรียกไปขัดไหม

ก็เราก็มานั่งเสวนากับพระอาจารย์
อาจารย์ก็ดูดวงดูอะไรให้
พระอาจารย์ก็จะเตือนว่าแบบ

เท่านั้นหลังจากนั้นคุณย้ายไปอีกวัดหนึ่งในวันเดียวกันเลย

ก็คือวันนั้นคืออยู่อยู่วัดนี้นานมาก

นัดพระอาจารย์อีกวัดหนึ่งไว้

ก็เลยยังไงเราต้องไปค่ำแล้วเราก็ต้องไป
ไปถึงพระอาจารย์นั่งอยู่สามสี่องค์
พระอาจารย์ก็อีกองค์หนึ่งอะบอกว่า

สิ่งที่พระเขาเห็น เขาเห็นอะไรหนู ใช่

แต่ว่าพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บตอนจะกลับ
ท่านก็เลยเดินไปเอาขวดน้ำมัน
เป็นน้ำมันว่านร้อยแปดที่เป็น
เป็นปู่ฤษีท่านปลูกเสกไว้
ตอนที่จะกลับกันอะ

คือเหมือนท่านลังเลใจเหมือนท่านแบบว่า
กังวลใจแบบอยากช่วยอะ
อยากช่วยอะยังไงต้องให้น้องกินว่านให้ได้ประมาณเนี้ยค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าท่านมีว่าน
ว่านนี้กินแล้ว คือ
ใครที่โดนคุณสัยผีเข้า
โดนของอะไรต่างก็ตาม
คือกินแล้วภายในสามสิบนาทีอะ

จะมีอาการอ้วกท่านบอกว่าจะมีอาการอ้วกออกมาภายในสามสิบนาที

ทีนี้แม่ก็เลยแบบ

ก็คือไม่คิดว่าท่านจะเอาให้น้องกินในตอนนั้น

คือมันมันยังไม่อันนั้นอะ

ท่านให้หนูเทใส่มือให้หนูทาเอง
ให้หนูทาใส่หัวแล้วก็ทาใส่หน้าอก

มันมันน่าจะยังไม่ไม่ออกฤทธิ์พออะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะเหมือนกับว่าท่านบอกจะเป็นคนเชื่อพระอยู่แล้ว

พอกินเสร็จปุ๊บเป็นยังไงสามสิบนาที
กั้นใจกินเสร็จปุ๊บก็ยังยังไม่ได้เกิดอะไร
ก็ นั่งนั่ง ต่อสักพักหนึ่งกับพระอาจารย์แล้วก็ถ่ายรูปกับพระ อาจารย์ เฉยๆเนาะ ถ่ายรูป
แต่ว่ารูปนั้นออกมาจะเป็นแบบ
เป็นตาบวมตาบวม

แล้วก็ตาดำเหมือนแบบคือไม่ใช่ตาหนูหนู
หนูดูรูปมากลับมา ดูรูปยังตกใจเลยเนี่ยค่ะ

ตายทำไมหน้าหนูเปลี่ยนไปอย่างนั้นเลยอะ

ช่วงประมาณสิบนาทีหลังจากที่กินว่าน
แม่กับน้องก็ขับรถออกมาจากวัด

ตอนนั้นหนูหนูง่วงนอน
หนูรู้สึกว่าเหมือนหนูง่วงนอนมากแต่

หนูก็เลยคิดว่าต้องอยู่เป็นเพื่อนแม่ก่อน
พ่อไม่กล้าให้แม่ขับกลับคนเดียวอะไร

แล้วเรารู้สึกว่ามันแบบ วืบอยู่สองครั้งเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเป็นเลยไม่ไม่ใช่การง่วงนอนแล้วหลับในอย่างนี้นะคะแต่เป็นความรู้สึกที่
เหมือนมีอะไรผ่านตัวเราอะมันจะแบบ
แล้วหนูก็แบบสะเดิดขึ้นอย่างนี้เลย

มันเหมือนมีอะไรวิ่งผ่านทางนี้กับทางนี้อย่างนี้ค่ะ

แล้วพอหลังจากนั้นมา

แม่ก็บอกใกล้ถึงแล้วลูก

ไม่แม่ก็ไม่ได้หันดูแม่ขับรถแล้วมันมืดไงแม่ขับรถ
ทีนี้พอเข้าหมู่บ้านแรกอะอยู่
ปากก็เบี้ยวอะ จะอ้วกก็อ้วกเลยคือให้อ้วกอยู่กับแม่เนี่ยคืออ้วก อ้วกออกมาเป็นเลือด ว้าย อ่า เฮ้ย พระอาจารย์บอกโหแม่เขาเล่น
ของผีตายโหงเลยนะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

เข้าใครออกใคร มูไนท์ แม่ก็บอกใกล้ถึงแล้วลูก แล้วนาง

กอะอยู่ๆแม่งมองไป

เงี้ยแล้วก็แบบดิ้นอย่างเงี้ยแม่เบรก เหยียบเบรก เฮ้ย

แม่เหยียบเบรกอย่างเดียวไม่ไม่ได้ถอนคันเร่งเลย
คือหักรถปุ๊บกอดน้องไว้เลย

แล้วก็เสียงตะโกนคือเสียงแรกอะคือตะโกนก่อนตะโกนแบบอ้า อย่างเงี้ยเลยค่ะแบบแบบเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนสัตว์ดุร้ายที่แบบว่าโดนโดน
ทรมานอย่างเงี้ยค่ะแต่ในความรู้สึกคือกลัวมาก กลัวทั้ง สั่นใช่มืด มืดคือแบบคือกลัวกลัว สิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่ เพราะมืด ด้วยแล้วกลัวลูกจะเป็นอะไรด้วย ลูกจะ เป็นอะไร
แต่ว่าสิ่งที่ที่เหนือกว่านั้นคือกลัวลูกเราอะ วิ่งลงจากรถแล้วเราจะตามลูกไม่ทัน เป็นอะไร
อย่างนี้ค่ะคือต้องกอดไว้อย่างเดียว
แล้ววันนั้นน้องไม่ได้ใส่พระ

กรี๊ดอีก ตอนนั้นหนูไม่รู้สึกตัวอะไรเลย ยังกรี๊ดแล้วก็ยังดิ้น หนูไม่รู้สึกตัวอะไรเลยค่ะเหมือนคนนอนหลับ เหมือนที่มันบุ๊บบุ๊บบุ๊บแล้วก็แล้วก็วูบหายไปเลย วูบหายไปเลย ไม่รู้
ว่าตัวเองกรี๊ดอะไรออกมา ใช่ค่ะซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อมาก

สักพักนึงน้องสลบไปเลยค่ะ
พอน้องสลบปุ๊บแม่ก็กอดน้อง

ก็คือไม่มีเบอร์ใครเลย

เราก็เลยโทรหาพระอาจารย์วัดแรกที่ไป

แม่ก็ร้องไห้เนอะ

น้องก็เลยเห็นแม่ร้องไห้แม่
แม่เป็นไรอะไรอย่างนี้
แม่ร้องไห้ทำไมมืออย่างนี้ค่ะ
แล้วมือก็อย่างนี้แล้วปากก็เบี้ยว
เฮ้ย

คืออย่างเงี้ยเหรอ ประมาณ

คือในความตกใจคือลูกกูอะ
มึงจะเป็นใครใครจะอยู่ในร่างลูกกูก็ช่างแต่

เออเขาตอบว่า ก็แม่ไงอย่างเงี้ยค่ะ
คือหมายความว่าเบี้ยวหมดเลยตาเตอเหลือก

แล้วเขาร้องกรีดร้องอะไรอย่างนี้
คือมันยังไม่กลับมาสู่สภาพเดิม

ตอนนั้นเห็นสภาพตัวเองไหม รู้สภาพตัวเองไหม ไม่ไม่เห็น รู้

แล้วก็รู้ว่าตัวเองถามแม่แต่
แต่ไม่รู้ว่าปากเบี้ยวหรือมือหงิกไม่รู้ เลย ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ ตอนตอนตื่นขึ้นมา คิดว่า ตัวเองปกติ คิดว่าตัวเอง ปกติ ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรก็แค่หลับไปแล้วก็ตื่นขึ้น มา
ตอนที่ถามแม่รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยอยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรแล้วก็เห็นแม่ร้องไห้ตัวเองก็เริ่มเริ่มรู้สึก
ก็แม่ไงอย่างเงี้ยแล้วแม่เป็นอะไรเขาถามแม่เป็น อะไรใช่ แม่ ก็เลยบอกหนูไม่ต้องถามแม่ลูกมากอดแม่เร็วแม่จะพากลับ บ้าน ก็กอด ไม่ต้อง ถามแม่ ก็พากลับบ้าน เออก็แม่ร้องไห้ทำไมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เออ เออเออกอด ไหมเขาก็มากอด เออ ก็พากันกลับบ้านสองแม่ลูก
พอพอถึงบ้านก็กว่าจะถึงบ้านอะ
ก็คือแม่ขนลุกตลอดทางสามสิบกว่ากิโลอะ

ถึงบ้านปุ๊บก็ แฟนที่ที่น้องเรียกคุณลุงอะ
ก็มาเอาลงรถมาอุ้มลงรถ
คือตอนนั้นเราโทรบอกบอกไว้แล้วเราโทรบอกแฟนไว้แล้วคือน้องไม่ตอน
นั้นคือไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองอะไรได้เลย เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ ต้องอุ้มลงรถ
พออุ้มลงก็คือบอกโทรบอกแฟนแล้วว่าลูกโดนของ
พอถึงบ้านก็ น้องก็นอนรอ
แล้วน้องก็จะถามว่าพระอาจารย์มายังแม่

แต่ไม่รู้ว่ากลัวอะไรค่ะแต่แต่มันมีความรู้สึกว่าเรากลัวกลัวมาก
แล้วก็ต้องมีคนจับมืออยู่ตลอดเวลาคือ
ให้รู้สึกว่า จับจับแล้วก็กอดอยู่ตลอดเลย

คือตรงนั้นก็หายไปแต่รู้สึกกลัวเข้ามาแทน
ไปถึงบ้านมือยังหงิกตายังเหลือกปากยังเบี้ยว

แต่ไม่มีแรงค่ะ ไม่มีแรงใช่ ไม่มีแรง
พระพระของของแฟนมา คล้องให้เลย

พอพระอาจารย์ถึงพระอาจารย์ก็ท่านไปซื้อมะพร้าวลูกนึง
มั้งเนอะหนูเนอะสิบนาที รู้สึกจะอ้วก ก็ เลยหาหาถังเอาแม่เอาถังน้ำแข็งมาว้าย
แล้วก็เอาถุงใส่มาให้มาให้ทั้งกอดลูกคือกอดอยู่ตลอดเวลาคือกอด
แล้วก็ เอาเอานี่จะอ้วกก็อ้วกเลยคือให้อ้วกอยู่กับแม่เนี่ยคืออ้วก

เฮ้ย

ไม่เดี๋ยวก่อนคุณเห็นว่าเป็นเลือดเลยเหรอแม่เห็น

ตกใจตัวเองเหมือนกันค่ะตอนตอนแรกมันจะเป็นน้ำออกมาก่อน
พอสักพักนึงมันจะไอประมาณสองแค่ออกมาเป็นเป็นเลือดข้นเลยนะคะไม่
ไม่ใช่เลือดแบบไม่ใช่เลือดแบบออกมากับอ้วกเป็นน้ำสีแดงอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่คือมันเป็นเลือดข้นเป็นเลือดจริงอะ

อ้วกออกทีไรก็เป็นเลือดเป็นเลือด เยอะ

รอบแรกอะเยอะเหมือนกันนะคะ เยอะ
แล้วก็ แล้วก็พอเลือดออกมาหมดปุ๊บก็หยุดไป
หยุดไปก็นั่งรอกันรอกันจากช่วงพระอาจารย์มาจากสี่ทุ่มช่วงที่ที่ที่อ้วกเป็นเลือดอะ
ก็รอกันจนถึงเที่ยงคืนพระอาจารย์บอกว่าต้องอ้วกออกแบบพุ่งจวดเลยอะ
ถึงของถึงจะออกหมดพระอาจารย์บอกอย่างนี้

เราก็รอค่ะรอ น้องก็ยังไม่อ้วกพอพระอาจารย์กลับได้สักพักมีไหม
สงสัยยังไม่ถึงวัดนะคะ น้องอ้วกพุ่งจวดเลยอะค่ะ
พุ่งแบบปู๊ดออกมาเป็นเลือดไหม
ไม่เป็นเลือดค่ะ ไม่เป็นเลือดแต่จะมีเป็นก้อนๆขาวๆแล้วก็เป็นมันๆแล้วก็มีเป็นแบบใยๆเหมือนเหมือนสาหร่ายเป็นสี
เฮ้ย เหมือนเส้นผมอะเหรอ?

น้องอ้วกออกก็เลยโทรบอกพระอาจารย์ว่า น้องอ้วก น้องอ้วกออกแล้วพระอาจารย์บอกงี้พระอาจารย์บอกว่าให้แม่หาไม้มาเขี่ยดูว่ามันมีเส้นผมไหมแล้วก็มีตะปูไหม เฮ้ยนี่ขนลุกเลยนะ
แม่อย่าเอามือไปจับนะแม่ก็เลยหาไม้มาเขียดู

ไม่มีแต่มันมีมันมีเป็นก้อนขาวๆนะพระอาจารย์แล้วก็เป็นมันๆแล้วก็มีเส้นใหญ่ๆเหมือนสาหร่าย

พระอาจารย์บอกโหแม่เขาเล่นถึงขนาด ให้น้องถึงตายเลยนะ เล่นของผีตายโหงเลยนะ
คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่พระอาจารย์บอกว่ามันเป็นแบบ คุณสัยของผีตายโหงเลย

แล้วยังไงแม่หลังจากนั้นพอออกมา

ยังไม่หมดออกแบบเราก็คิดว่ามันหมดแล้วนะ

มันหมดแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้กินข้าวกินปลา

หมดแล้วเราก็เออสงสัยหมดแล้ว พอเกือบตีสอง อีกค่ะ ตีหนึ่ง เอาอีก
อบที่สามใช่พุ่งมาอีก คราวนี้เป็น พุ่งอีก

ใช่เยอะมากค่ะเยอะมาก

หมายถึงหนูเมื่อกี้พี่ลองนั่งดมดูอะไรอย่างนี้

พอครั้งที่สามอ้วกมาหยุดไหม

ลูกนิสัยเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยป่ะเรา
เป็นคนละคนจากที่ตอนนั้นที่เหวี่ยงเราตลอดน่ะ

หน้างอจะหน้างอจะตาดุใส่อย่างนี้ค่ะ

ที่แบบนอกจากมีคนเอาเข็มมาจิ้มหน้า
หรือรู้สึกว่ามีคนตามหนูอะไรอย่างนี้ไหม

มันจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลามากกว่า

บอกแป้งมาว่าเนี่ยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นจริง
บอกค่ะก็มาบอกตอนหลังเพราะว่าไม่กล้าคุยกับใครเลย

ช่วงนั้นเป็นคนที่นอนนอนไม่ค่อยหลับเลย

ขนาดแม่ไปอาบน้ำแม่ต้องให้ให้แฟนอะ
พี่มามาเฝ้ามาอยู่กับลูกหน่อย

แล้วเขาอาบน้ำเราก็ต้องพาเขาอาบน้ำ

ร้องแบบสุดเสียงอะปวดกราม ใช่ เหตุการณ์เกิดขึ้นในวันเดียวเนี่ยนะ ปวดตรงนี้หมดเลยค่ะคือเหมือนเหมือนกับอ้าปากแบบกว้างมากคือ
ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพ เหตุการณ์ที่เมื่อกี้คุณเล่าทั้งหมดเกิดขึ้น ใช่ค่ะ
ภายในหนึ่งวัน ใช่ อ่าทีนี้ผมต้องถามอย่างนี้พอรุ่งเช้า

ตื่นขึ้นมาจำอะไรไม่ได้เหมือน
เหมือนกับแบบ เอ๊ะพรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้เออ

หนูจำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกับ

จนกระทั่งมาถึงเรื่องแปรงสีฟันก็จำไม่ได้ของตัวเอง
สีอะไรนี่ถูกไหมฮะ ใช่ค่ะหลังหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นมา

เหมือนบางทีว่าเป็นประสาทไปแล้วหรือเปล่าวะ

มันเหมือนกับการมันเหมือนเราเราแสดงนะ

คือหนูยังไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะต้องมาเป็นแบบนี้

เปิดเพลงแค่ประมาณสองสามรอบหนูก็จะจำได้แล้ว อืม

อยู่นั่นแหละใช่จนจนกว่าจะ
จนถึงวันนี้ก็ยังเป็นอยู่เหรอ เป็นค่ะ แกะเพลงนี้คือจำ ทำยังไง

คือต้องมีงานมีธุระที่กรุงเทพ

พอกลับมาคืนนั้นก็คือนอน

แม่หนูร้อนไปทั้งตัวเลยอะไรอย่างนี้

ก็คือว่าเกิดจากเกิดจาก

สงสัยมันออกยังไม่หมดอะไรประมาณเนี้ย
น้องก็เลยก็เลยทำให้น้องออกร้อนตัว

พระอาจารย์ที่ มาแก้

แล้วก็พระอาจารย์ที่วัดคือโทรหา
แม่โทรเยอะเลย ทุกพระทุกรูป โทรหาองค์ไหน

รับอะค่ะ พระที่ไหนจะไปรับล่ะแม่

อาจารย์บอกว่าแม่
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปเอาน้ำมนต์
ไม่เอามาให้เดี๋ยวอัตมา

แล้วก็ผูกขวัญก็อะไรให้น้อง
ก็ตื่นเช้ามาก็เลยไปกัน
ที่ร้อนนู่นนี่นั่นเพราะอะไร เป็นเพราะอะไร ช่วงตี

เมื่อคืนนี้พระอาจารย์องค์ที่อยู่วัดองค์อ้วนอะ

ท่านฝันเห็นพญานาคอะ

แล้วเป็นอะไรไหมคะพระอาจารย์พระอาจารย์เลยบอกว่า

มาป้องกันคือของมันจะกลับเข้าตัวน้องอีก

ตีสองครึ่งอะก็คือเรื่องนี้แหละ

สรุปแล้วไปโดนอะไรมา

รู้ค่ะ ค่ะ ใช่ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากแบบไปปัก ปั๊มใครอะไร เงี้ยแต่เหมือนกับเราอยู่ที่สว่างนะคะแล้วแบบ แล้วใครจะทำอะไรเราก็ไม่รู้
เห็นบอกว่าขวัญของน้องออกใช่ไหม
คือขวัญเสียขวัญออกถูกไหมฮะ

คือ พระอาจารย์บอกว่า
มันก็จะมีสิ่งที่แบบว่า

เข้ามา มาแทรกน้อง ช่วงที่จิตอ่อนใช่ไหมช่วงที่จิตอ่อน

แต่หลังจากนั้นก็ยังยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ก็

แต่จริงแล้วคนที่สร้างขึ้นมา อยู่ในป่า ค่ะ ใช่

เขาอยากเจอต้นตำรับเขาบุกเข้าไปในป่า

คือ ที่ น้องหลงหลงลืมลืม มาจากไหนมาได้ยังไง

เป็นเพราะโดนของจริง

เอฟเฟกต์จากการไปกินน้ำมันทั้งขวด แม่สงสัย ใช่
คือสงสัยคืออยากรู้ก็เลยต้องไป
เป็นยังไงแม่ ท่านก็บอกว่าให้นอนวัด

ให้หนูแบบแทงออกให้

เหมือนสากน้ำมันนะคะเอาน้ำมันใส่หัวเทใส่หัวก่อน

ก็เจ็บค่ะเหมือนก็เหมือนเข็มแทงหัว
จี้แล้วท่านก็
บอกว่าของอ่ะออกหมดแล้วแต่แต่ที่มีอยู่ตอนเนี้ยคือมีอะไรมาแทรกเข้าไปในตัวในตอนที่ขวัญออกมันก็คือช่วงจิตอ่อนไงใช่ค่ะแล้วแล้วคือร่างหนูอ่ะคือผ่านได้หมดเลยอ่ะคือไม่ใช่ไม่ได้มีแค่อย่างเดียวที่อยู่ในร่างมีทั้งแบบมีทั้งแบบเป็นเป็นผีฟ้ามีทั้งผีปอบด้วยแล้วก็มีทั้งเป็นเป็นกุมารน้อยเป็นตุ๊กตาลูกเทพที่ที่หนูท
แทรกเวลาแบบบางทีเราก็จะบุคลิกแบบเป็นเด็กไปเลยอย่างนี้

ได้ประมาณสองปีกว่าแล้วค่ะ

น้องน้องอุ่นใจกับน้องทิพย์ค่ะ
หนูกำลังจะบอกว่าช่วงที่จิตอ่อนเนี่ยอุ่นใจกับทิพย์ก็จะมาผ่านร่าง

คือพญานาคตอนแรกพระอาจารย์ยังดูไม่ออก
นั่งพอทำพิธีอะไรเสร็จทุกอย่าง

แม่เหมือนกับมีเป็นเป็นเชื้อผีฟ้าของของ

แม่ชอบทำบุญแม่ชอบทำบุญ

แล้วมันก็มีทั้งผลผลดีผลร้าย

ณ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์

ก็แบบคือไม่ไม่มันไม่ได้เครียดแต่ว่ามันแบบ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนใหม่แม่ไม่อยากพูดกับใครเลย

วันนี้ขอบคุณคุณแม่หน่อยเอาน้ำมันคืนไปแล้วนะแม่

เดี๋ยวช่วงหน้าจะให้มูขั้นเทพเนี่ยมาเจอกับลูกสาวแม่หน่อย

นะฮะเดี๋ยวแม่นั่งอยู่กับน้องอุ่นใจเนาะ

ที่สุดเป็นหลายอย่างนะเช่นดวงคนนั้นไม่ถึง
ไอ้หนูนี่ก็จะเป็นดวงกินสามีคือตาย อุ๊ย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเต

สวัสดีมูขั้นเทพกันก่อนแล้วเธอ น้อง สวัสดีค่ะ กร

เป็นเลือดแล้วก็เหมือนเหมือนมีแบบเป็นเส้นเส้น

เคยเป็นอย่างไอ้หนูนี่แต่ไม่ได้หนักขนาดนี้

ท่ามกลางของเราที่ต้องมายืนต่อหน้าคนมากมาย

แล้วต้องไปอยู่ในการรับรู้ดูแล้วเห็นแล้วเริ่มมีชื่อเสียง

หลังเคล็ดเหมือนคนกระดูกบิด

ท่านก็ให้เตรียมผ้าขาวม้าพาน

ก็เอาเพื่อนเป็นนักข่าวมายืนจ้องมองเลย
เขาเอาน้ำลาดหัวแล้วก็มือเปล่า

ปวดมากนะเป็นกระจุกผมกระจุกหนึ่ง
เล่าอย่างนี้เข้าใจมันต้องโดนของ
หนึ่งของนั้นเป็นลมเพลลมพัดมีรู้ความได้เขาส่งมาทางอากาศ
แล้วบังเอิญร่างเดิมเนี่ยร่างเดิมให้หนูเนี่ยมันมีสื่อ
คนจะมาเป็นนักแสดงดาราคนมีชื่อเสียงคนอยู่ท่ามกลาง
คนที่สนใจย่อมมีพลังบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้เป็นตัวเราแต่ตัวเรา
พวกเราไม่ได้มีแค่เราเพราะอะไรในขณะที่เราเป็นเราอาจจะอยู่วัดธรรมดาเพราะ
Action เราก็จะมีอีกหน้าหนึ่ง อีกอารมณ์หนึ่งอีกวิญญาณหนึ่ง
เพราะฉะนั้นแน่นอนเรามีครูบาอาจารย์แล้วเรายังได้รับการครอบครู
รับขันห้าขันสารพัดสารเพหลากเรื่องนี่นะยังมีอีกทางนะ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ผ่านมาทางอากาศคนเห็นแล้วหมั่นไส้ทำของใส่ป้ายใส่
ไปเสกใส่เป่าใส่เอาน้ำใส่น้ำให้กิน มันสารพัดอย่าง เยอะแยะ
เดี๋ยวก่อนนะ ทางแม่เนี่ยทำไมพาน้องธัญญาเนี่ยเข้ารกเข้าพงเข้าป่าไปอยู่ไกลขนาดนั้น
เข้าใจไหมเพราะตอนที่อาจารย์ที่ทำให้เรานั่นน่ะ อาจารย์ที่ล้างให้เราอาจารย์บอกว่า
อาจารย์ตรงนี้นะ คุณ สิ่งเหล่านี้เป็นมนต์ดำ เราเป็นชาวพุทธ ต้องเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง
แม่ต้องหยุดที่จะพาไปไหนต่อไหนเพื่อให้กระแสแห่งสิ่งต่างนี้มาอยู่
แล้วแม่บอกแม่ต้องยึดมั่นพระพุทธธรรมสงฆ์แล้วแม่บอกแม่เป็นแม่ของลูก
น้ำนี้แม่ขออธิษฐานด้วยบารมีของแม่ผู้เป็นแม่ผู้ให้กำเนิดลูก
ผู้อื่นสิ่งที่เป็นมนต์ดำที่ต่ำกว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นอวิชชา
ขอให้ตรงแพ้พ่ายแพ้น้ำนี้จงเป็นน้ำมนต์ แล้วแม่ก็อาบให้ลูก
ก็เป็นพลังแล้วคือแม่จะต้องไม่ไปหลงกลัวหรือไปกลัวหรือเกิดความขนพองขนพองสยองก้าว
หรือเกิดความหวั่นกลัวใดกับสิ่งเหล่านี้ต้องคิดว่านี่มันคือของอวิชชาของมนต์ดำ
แล้วอย่างน้ำว่านร้อยแปดนี่คือน้ำว่านอะไร
คืออย่างนี้ว่านร้อยแปดก็แปลว่าว่านนั่นแหละแต่เราไม่รู้ว่ามีร้อยแปดชนิดจริงหรือไม่
มันมีทั้งสิ่งที่เป็นพิษ สิ่งที่เป็นคุณ สิ่งที่เป็นคุณเมื่อผสมเป็นพิษมันก็กลายเป็นพิษ
หรือสิ่งที่เป็นพิษผสมพิษก็เป็นคุณคือมันเหมือนกับการเข้าว่านต่าง
แล้วเคี่ยวเคี่ยวจนเหลือเป็นน้ำมันว่านแล้วเสกเข้าใจไหม
แล้วทำไมน้องก็กินเข้าไปปุ๊บของมันหลุดออกมาเลยมีเส้นผมมีอะไรออกมา
คนที่เสกหรือทำแบบนี้เขาต้องมีวิชา ทีนี้ที่เขาบอกว่าไม่หมด
แต่ไม่ได้ใช้พวกนี้เลยไม่ได้ไปหาใครเลยคืออะไรรู้ไหม

ยันนะกันภัยกันสมุทรนะกันปีศาจนะกันโจรนะต่างๆนะบังสมุทร
สารพัดนะเลยแล้วก็เขียนเลขยันแล้วก็ไปหลอมเป็นองค์พระ
เรียกว่าพระกิ่งเพื่อชัยเขาจะใช้แช่น้ำอธิษฐาน
ขอให้น้ำนี้เป็นน้ำพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ
อาบน้ำอาบท่าเสร็จนะ ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อย
เอาน้ำเปิด ใส่ขันหนึ่งขันเอาน้ำมนต์เนี่ยใส่ไปหน่อยที่ผสมเนี่ย อธิษฐานเลย
ให้แม่ทำยิ่งดีแม่ขออธิษฐานนะลูก
น้ำนี้เป็นน้ำพระพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์น้ำนี้เป็นน้ำมงคล
ขอบารมีของแม่ที่ให้กำเนิดลูก
มันจะไปอยู่อะไรไม่เหลือนี่คือฟังแล้วมันอึดอัดใจ
ฟังแล้วมันแบบงงขึ้นอะ
ลักษณะของคนโดนของหรือคนโดนลมเพลลมพัดเนี่ย

ไม่สบายตัวหรอกมันไม่มี ความสุขหรอกมัน ไม่มีความสุขเลยนอนไม่หลับใช่ค่ะ
มันหน้าตาเหมือนคนแบบกังวลตลอดเวลา

มันคือหน้าตามันไม่มีความสุขอะ แล้วมันจะไม่มีความตัวตัวเอง
บางครั้งสติปัญญาที่ดำรงคงสติว่า

มันเหมือนกับเหมือนคือเหมือนกับเป็นคนโง่
ทั้งที่เราเป็นคนฉลาดแต่กลับเป็นคนโง่อย่างฉับพลัน

เขาจำไม่ได้แม้กระทั่งแปลงสีฟันตัวเอง

อย่าไปขวนขวายหาทางแก้

ต้องย้อนกลับมาในทางที่ชัด

สวดมนต์ไหว้พระไปถือศีลแปดบ้างพาแม่กันไปเนี่ยไปถือศีลแปดปฏิบัติธรรม
เพื่อเคลียร์ร่างกายเราให้บริสุทธิ์และเป็นมงคล
ช่วยดูให้หน่อยว่าหลังจากนี้ปุ๊บเคราะห์ทุกโศกโรคภัยนั่นนั่นนั่น
ทุกโศกโรคภัยเขาจะดีไหม
หนูเป็นคนดังนะหนูต้องระมัดระวังเรื่องแบบนี้เนี่ย
เพราะเราต้องเป็นที่พึ่งทางใจในสุขของคนมากมายถูกต้องไหมเราต้องเป็นแฟน
เราต้องเป็นคนที่มีแฟนคลับพึ่งพา
เพราะฉะนั้นหนูอย่าให้ตกอยู่ภายใต้อำนาจของมนต์ดำ
นี่ดวงหนูเนี่ยตามดวงเนี่ยนะเกิดราศีกัน ลัคนาราศีเมษ ตาม อ๋อช่วงดวงออก
คืออย่างนี้นะหนูตามดวงชะตาคนเกิดราศีกันเนี่ยเอา
ช่วงวันที่เกิดเนี่ยคือยี่สิบหกกันยาราศีกันเนี่ย
จากนี้ไปสามปีชาวราศีกันดวงดี ดีถึงดีมาก ดีมาก
มีโอกาสมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ
ข้อที่สองลักษณะอยู่ราศีเมษดวงเดียวกับดวงเมืองกรุงรัตนโก
เพราะดวงชะตาหนูก็ถึงจุดแล้วที่จะสว่าง
ธันวาคมที่ผ่านมาคืออย่างนี้นะ
ย้อนหลังวันที่หนึ่งธันวาคมเมื่อปีที่แล้วย้อนไปสองปีครึ่ง
หนูมีดาวเสาทับกับดาวอังคารในพบมรณะดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว
คืออย่างนี้นะพื้นดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่มีดาวประจำตัวเป็นมรณะ
ว่าเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่มีวิญญาณแล้วตายแล้วมาเกิดเลย
เป็นเด็กที่หมายว่าเขาไม่ได้ไปเสวยพบภูมิอื่นเลยนะ
คือปุ๊บมาเลย ปุ๊บมาเกิดเลย
บางคนก็ตายเสร็จปุ๊บอาจจะต้องตกนรกก่อนเลยไปปุ๊บคือขึ้นสวรรค์
แต่อันนี้คือไม่ตายปุ๊บมาเลย มีแบบนี้ด้วยเหรอฮะถูกต้อง
มีแบบนี้เลย ตนุมรณะตายแล้วมาเกิดตายแล้วเกิดเลย
แล้วเขาเลยมีความทรงจำบางอย่างเด็กคนนี้นะเนี่ยธัญญาเนี่ยจะแบบรู้สึกเอ๊ะ
คุ้นที่นี้นะแต่ไม่แน่ใจมันคืออะไรคุ้นไงมันเพิ่งมันเพิ่งหยกไงเมื่อชาติที่แล้วเอง
คือเขาเคยมีพี่คนนึง แต่ว่า คือแท้งออกค่ะ

แล้วทีนี้คือแม่ก็จุดทูปให้พี่ของเขาอะบอกว่าไม่ไม่ อย่าเพิ่งไปไหน
คือให้ให้เรามาเกิดกับแม่เหมือนเดิม
ตนุเป็นมรณะตอนเขาเกิดมานะ ขี้โลก เกือบเป็นเกือบ ตายตั้งแต่ตอนเด็กแล้ว ใช่
ตอนเด็กมันต้องมีเวลาเฉียดตาย เพราะตนุมรณะไม่รู้เคยจมน้ำหรือเคยเจอเหตุอะไร
เราไม่รู้เลยนะแต่ว่าไอ้ตนุมรณะเนี่ยมันแปลว่าเฉียดความเป็นความตาย
หมุนหมุนแต่รถเราอะอยู่กับที่แต่รถอีกอีกคู่กรณีอะเกือบตกถนนแล้วเขาอยู่ข้างหลังรถอะปากแตกแล้วก็คิ้วยังเป็นรอยแผลเป็นอยู่เลยค่ะ ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่สามขวบคือเรียกว่าจริงๆอย่างที่อาจารย์ลักษณ์บอกเลย สามขวบ บอกแล้วนะตาแดงยังเนี่ย
ราศีเมษ มันทำให้ชะตากำเนิดของคนผู้นี้เนี่ยมีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดัง
แต่มันจะมีอย่างนะ หนูธัญญาจะต้องเป็นคนที่เกิดในราศีที่เป็นผู้ชายเนี่ยเกิดรา
ดังนั้นนิสัยพฤติกรรมบางอย่างเลยเป็นเหมือนผู้ชาย
คืออาจจะเป็นคนปากจัดโผงผางตรงไปตรงมากล้าได้กล้าเสียลุยซุ่มซ่าม

เพราะราศีธาตุไฟใจร้อนโมโหน่ากลัว
ข้อที่สองราศีนี้มีพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีในภพพันธุ
เรียกได้ว่าดวงชะตาอย่างนี้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีมีโอกาสมาผ่านสื่อ
จะมีจุดที่สามารถเป็นที่ครอบครองดวงใจของประชาชนได้ นั่นไง ดึงดูด สาธุ
ดวงชะตาคนดังนี่นะ บางคนเนี่ย ดูปุ๊บรู้เลยนะว่าดังยาก
เพราะพระจันทร์ไม่ได้เกื้อกูลแปลว่าแค่ดังได้รับการโปรโมท
แต่ไม่ได้ครองใจ ถ้าเกิดธัญญาเข้ามาในแวดวง ต่างๆให้เป็นที่รู้จัก ครับ
นี่เรียกว่าเป็นคนดังนะ พอเป็นที่รู้จักปุ๊บจะครองใจคนได้มาก
แล้วก็จะเริ่มต้นประจักษ์ชัดเจนนับตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป
ในปีสองร้อยหกสิบเอ็ดปีต่อปีสองร้อยหกสิบสองโอ้โหลูกโรด
แล้วพอหลังจากนั้นไปอีกสองปีคราวนี้ดาวค้างฟ้าแล้วนะ
ถ้าสมมุติใครลักษณะเหมือนน้องคือลักษณะราศีกัน
ที่เขาบอกว่าจะดีนักจะดีหนาปีนี้แหละคุณจะได้เริ่มเห็นแล้ว

คือหมายว่าคนเกิดคือมันดูสองอย่าง
หมายว่าดูแค่ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกเมื่อไหร่ฝนไม่ตกเมื่อไหร่ฟ้าร้องดูได้ อ่า
แต่จะรู้ได้ว่าใครจะได้น้ำฝนใครจะไม่ถูกฟ้าผ่า

แต่เอาเอาภาพรวมของคนแฟนรายการของเรา นอกจากน้องก็แล้ว
ราศีกันที่คุณบอกจะลืมตาอ้าปากได้จะดีจะดีจะดี
จะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ปีนี้แหละ

เข้าใจไหมที่เราปีสองร้อยหกสิบแล้วเริ่มดี
พอปีหกหนึ่งหกสองนี่ราศีกันยิ่งดีมากเลยนะ
มันจะตั้งตัวได้เลยนะมันจะประสบความสำเร็จ
ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วที่ชาวราศีกันไม่ดีเพราะว่า
มันไปจดจำเรื่องไม่ดีเมื่อสามสี่ปีที่แล้ว

แต่ลักษณะเขาอยู่เมษนะจะไปดูกันอย่างเดียวไม่ได้เนี่ย

แล้วราศีเมษเป็นยังไงบ้างปีนี้
ตามดวงเนี่ยราศีเมษในจังหวะนี้ทุกอย่างดีหมดเลยมันจังหวะที่ดีคือ
แต่น้องคนนี้มีจุดอ่อนธัญญามีจุดอ่อนข้อเดียวเลย

ของหรือร่างกายเป็นที่สื่อสถิตทีนี้ไอ้
สองนี่คือหนูมีปัญหาที่สุดแล้วระวังที่สุดเรื่องความรักเนี่ย คือเรื่องนี้เนี่ยสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าวรนิรันดร์ หนูว่าแล้ว คิดอยู่ในใจ
เรื่องความรักเป็นเรื่องที่สุด

พอมองจากมุมลักษณะราศีเมษศุกร์เป็นเจ็ดคือเล็งลักษณ์
ว่าดวงนี้ประจักษ์จะมีปัญหาให้ทุกระทม

เสาเพ่งเล็งรักแล้วอสุราภูมิเวอัศดาไว้

มันรู้ดวงแล้วมันกล้าไปยุ่งกับยายหนูนี่นะ
เองรู้ไหมมันไม่ใช่แค่เสพสุขเท่านั้นนะ
จะเสพทุกข์และเสพวิบากรรมในตัวเขามาสู่กายตน

ไอ้หนูนี่ก็จะเป็นดวงกินสามีคือตาย

แล้วถ้าเกิดหนูอยากจะมีสามีจะทำไงคะ

ถ้ายังมีในวัยที่ยังเป็นวัยต้นชีวิตอย่างนี้
หนูก็ให้แม่เป็นเครื่องตัดสิน

บารมีของแม่พอจะคุ้มรักษาได้

จุดอ่อนของหนูที่สุดคือเรื่องของความรัก
เพราะฉะนั้นเอาเวลาทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
เป็นพลังไปผลักสู่งาน
สร้างสรรค์ผลงานต่างที่ค่ายเขากำหนดให้ทำ

อย่าไปสนใจเพราะมันไม่ใช่สารณะ
และไม่ใช่ที่เราจะเป็นที่เชิดหน้าชูตา
อวดใครได้มันจะนำพาความเสียหายแก่เราและเขา

ดวงชะตานี้สามารถก่อร่างสร้างตน

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะเอารวยจากคู่ไปได้อะไรเลย

หนูจะมีบ้านสวยอยู่ริมน้ำ
บ้านหนูไม่ใช่บ้านเล็กบ้านหนูจะอยู่ริมน้ำ

หนูจะมีรถมีบ้านที่มั่นคง

ตามดวงพระจันทร์พระราหูจรเจอจันทร์แปลว่าคู่หนี้สิน
แต่ถ้าเกิดหนูรอสักระยะเวลาหนึ่งสักสองสามปีข้างหน้า

พอสองสามปีข้างหน้าหนูก็หนูก็โปะก็จบ

เป็นต้นไปจะประสบความสำเร็จโด่งดังมีชื่อเสียง
ขอให้หนูจงโด่งดังสมอย่างดวงที่เป็นเธอจ๋า

พระกริ่งนะหรือพระชัยองค์เล็กไปนะฮะมีน้ำมนต์
ศักดิ์สิทธิ์จากหลายๆวัดที่หรือหลายพิธีที่อาจารย์เนี่ยไปทำมา

แล้วก็เอาพระกริ่งใส่ไปนะฮะน้ำมนต์หน่อยนึง
ผสมกับน้ำเปล่าที่บริสุทธิ์อาบกินทุกวัน

ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณแม่อีกครั้งหนึ่งฮะ คุณแป้งด้วยนะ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
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดในวันนี้ครับคุณหนุ่มฮะ ถูกต้องครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ใจของคุณนะครับพบกับเราสามคนได้ใหม่นะครับหมู่ตัวพ่อหมู่ตัวแม่และหมู่ขั้นเทพนะครับกับมูไนท์ มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดาลต้องมูไนท์สวัสดีครับสวัสดีครับ